ขยับมาที่จังหวัดสุราธานีฮะตำรวจบุกจับอดีตนายกอบตที่เมืองยะโมโคราช
คือเคยก่อคดีเมื่อสิบปีก่อนยิงเมียกับลูกเลี้ยง
ยิงเสร็จหลบหนีสิบปีสุดท้ายมาจนมุมที่พุนพินสุราษฎร์ธานีครับ จับตัวได้
เรียบร้อยก็คือสวัยนายสวัยขันผักแว่นอายุหกสิบแล้วตอนนี้
อดีตนายกอบตโพกลางโพกลางก็คืออำเภอเมืองนครราชศรีมา
ถูกจับได้ที่แคมป์คนงานอำเภอพุนพินสุราธานี
นายสวัยรับสารภาพเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยกำหมายจับ
มาจับกลุ่มดำเนินคดีเคยก่อคดีเมื่อปีห้าสี่
พฤษภาคมปีห้าสี่ยิงเมียตัวเอง
ยิงเมียกับลูกเลี้ยงยิงเมียก็คือสจหมู
หรือนางวะนิดาเสตะปุตตะสจหมูฮะ
เป็นสมาชิกอบจเขตห้านครราชศรีมา
ปมปัญหาทะเลาะกันเรื่องแบ่งสมบัติ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย ทำร้ายร่างกายนะ
ยังไม่ได้ตั้งใจยิงแต่เหมือนกับว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้น
และลูกคือลูกฝั่งเมียเป็นลูกเลี้ยงของนายสวัย

คราวนี้แหละมันเดือดนะฮะเพราะพกปืนติดตัวด้วย
เลยยิงลูกเลี้ยงและยิงเมียตาย
สุดท้ายหลบหนีไปแล้วก็มาจนมุมที่พุนพิน
สุราษฎร์ธานีเดี๋ยวฟังเสียงฮะ ลูกชายเขาอยู่ข้างบนนะเขาเห็น
ปืนมันหล่นมาผมก็เลยพอได้พอกำไกปืนมันมันนิ่มปืนไกมันนิ่ม เขาอยู่กับลูกแค่พอดีก็เลยโดนเขาก่อน เรื่องของเรื่องครับนั่นแหละก็คือ
เป็นดาคือเขามาตีถ้าถ้าลูกชายเขาไม่ลงมาตีผมมันก็คงไม่เกิดอะไร แต่ว่าโอ้โหมันก็มันทำมันก็ มันก็เยอะไปนะผมว่านะมัน ก็ถูกมันก็ผมก็ยอมรับว่ามันเยอะ มันจะไม่สมเหตุผลในเรื่องของการการทะเลาะเบาะแว้ง
คนตายก็พูดไม่ได้นะนายสวัยยังมีชีวิตอยู่ก็พูดไปเรื่อยเลยนะครับ
บอกว่าลูกเลี้ยงอย่าทำร้ายก่อนและตอนนั้นพกปืนไว้ใต้เบาะ

ก็เลยใช้ก่อเหตุยิงเมียกับยิงลูกเลี้ยงสุดท้าย
ก็มาจนมุมที่พุนพินสุราธานี
ดังนั้นจับได้ที่พุนพินนะฮะต้องกลับไปดำเนินคดีที่นครราชศรีมาอีกทีครับ